คุณผู้ชมค่ะไปต่ออีกหนึ่งข่าวแล้วกันไปที่คู่จิ้นกันบ้างนะคะ เอ็น วาย ค่ะ
คราวก่อนวันพระใหญ่วิสาขบูชาที่อุดรธานีณเดชน์เขาไปทำบุญกันทั้งครอบครัวเลยนะ
แต่ว่าขาดอยู่หนึ่งคนสำคัญนะฮะที่แฟนอยากเห็นยายาอุรัสยาไม่ได้ไปด้วย
ณเดชน์บอกว่าต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้เจอกันเลยครับ
มาวันนี้เราเจอสาวยาย่านะคะก็เลยขอถามหน่อยสิจะตอบเหตุผลเดียวกันนะเปล่า
ไม่ได้ชวนค่ะไม่ได้ชวนค่ะแล้วแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยถ้าชวนเราว่างก็ก็ไปค่ะส่วนมากคือไม่ว่างด้วย พี่ณเดชน์ก็เลยบอกว่าไม่ค่อยได้เจอแต่คิดถึง แหมปากหวานชนะ ใครที่ไม่ได้เจอนานๆก็คิดถึงแหละค่ะ อ่า เรา
คู่งอนกันอีกหรือเปล่ามีปัญหา ไม่ค่ะไม่ไม่เลยค่ะมันมันไม่ได้ มันไม่
ใครไม่เจอกันนั้นก็คิดถึงนะคะเขาก็บอกเอาไว้อย่างนี้เนาะ
พร้อมกันนี้นะคะเจ้าตัวก็ยังได้เผยถึงความรู้สึก
ที่ได้มีโอกาสไปร่วมชมแฟชั่นหลุยส์วิกตองค่ะ
บอกเลยว่ากระทบไหล่ดาราดังฮอลลีวูดด้วยนะคะ
ดีมากเลยค่ะแบบปีนี้แขกน้อยก็แบบว่าแบบคนมันมันอบอุ่นมากๆค่ะใช่ใช่
ตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่ที่ไม่ได้อยู่ในประเทศเราค่ะ เพราะว่าเหมือนเราต้องเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแบบว่าแนะนำตัวใหม่อะไรอย่างงี้
ไปดูโชว์ระดับโลกแบบว่าเราเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะคะ ติดตามอินสตาแกรมเธอภาคภูมิใจในดาราสาวไทยมากๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ